รุงเทพ ใหม่

สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่

นางเงียบอีกแล้วชมพู่สวยไหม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

นี่ นี่นางเดินอยู่ นางไม่พูดกับเรา

นานนานเดินทีอาจจะไม่มีอีกแล้วนี่เห็น

นางงอนนางบอกว่าร้อยวันพันปีฉันก็ไม่เคยเปิดมานางไปเดินแบบ
นางเปิดโป๊ะไงเจอเรานั่งนินทานาง

นางจะไม่พูดนางจะไม่พูดเออนางโกรธ
ไม่ใช่นางฉีดโบท็อกมายังอ้าปากไม่ได้

เอามาเรื่องแรกก่อนนะฮะ

ซิ่งรถชนตำรวจกลางแยกนะเหตุหลบหนีจับกลุ่มนะครับ
เพราะว่าไม่สวมหมวกกันน็อกคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะครับมีรายงานนะครับ
เกิดเหตุเจ้าที่ตำรวจเนี่ยถูกรถจักรยานยนต์เฉียวชนนะฮะ
ที่บริเวณแยกระนองนะฮะกอทมนะครับ

ทราบชื่อคือสิบตรีสิบตำรวจตรีจิรจิตสุขนาบัว
ภูมิครับหมู่การจราจรสอนอท่าเรือ
โดยถูกรถจักรยานยนต์ของชายวัยรุ่นสองคน
คุณผู้ชมขี่พุ่งชนขณะลงพื้นที่

และบังคับใช้กฎหมายตามคำสั่งภูมิกับบัญชา
ตามโครงการกรุงเทพปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์

โอ้โหดูสิเห็นไหมล่ะหงายเลยเห็นไหม ทั้งนี้นะฮะ จะเลย

สิบตำรวจตรีจีรจิตเนี่ยได้พบเห็นรถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงสีขาว

โดยคนซ้อนนะฮะไม่สวมหมวกนิรภัยจึงได้เดินเข้าไปเพื่อจับกลุ่มดำเนินคดีนะครับ
แต่วัยรุ่นนะฮะผู้เสียหายแล้วก็โทษนะฮะวัยรุ่นผู้ขับขี่เนี่ยนะครับกลับเร่งเครื่องพุ่งชนจนล้ม
ก่อนจะหลบหนีไปทางด้านถนนพระรามสี่

วันเหตุเกิดเมื่อวานเอง

คือคนซ้อนก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ ถ้าไม่ใส่นี่ถือว่ามีความผิดเหมือนกัน
ความผิดอยู่แล้ว มีความผิด ไหมคะนะฮะ อันตรายมาก

เร็ว นางบอกพวกเราไปนินทา
นินทาว่าอะไรยังไม่รู้เลย

นางรู้เปิดดูพอดีเหรอ

มึงมานินทากูทำไมฉันบอกเนี่ยแลกคิวหน่อยสิเดี๋ยวมีแถลงข่าว
เออแล้ววันหลังอย่าทะเลาะอย่าไปแว้ง
อะไรนะนินทารับหลังเหรอ อืม

เร็วเร็วเร็วเร็วอ่านไป
เอาข่าวชมพู่ให้นางอ่านหน่อยนางจะได้แฮปปี้
อ้าวจากกรณีของดาราช่องสามที่โดนตีหัว
จากกรณีเนี่ยเจมส์บอลเจมส์บอลเป็นใคร
เป็นผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบหก
ที่เคยถูกนายบอลกฤษณะแฟนนุ่มของดาราสาวอุ้มลักษณะเนี่ย
พร้อมกับพวกเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะฮะ
หน้าดารานักแสดงชายหญิงช่องสามกลุ่มใหญ่เนี่ย

น้องเจมส์บอลไง
คนที่โดนตีเหรอ ใช่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วไง
ไหนคนนี้คนนี้ใช่ดนตรีเหรอ นั่นอีกคนละคนคนละ
รณีกันนะ อันนั้นคือบอลช่องสามอันนี้คือบอลที่โดนเป็นลูกนายพลที่โดนตีไง คนละกรณีนะ
คือมันมีต่อหน้าดารานักแสดงช่องสามผู้หญิงเต็มไปหมดกลุ่มใหญ่
มีการดำเนินคดีนะฮะผ่านมากว่าหนึ่งปีนั้นความคืบหน้าล่าสุด
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับภรรยาของพลตรีวิทยา
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่ได้สอบถามถึงเรื่องเกิดขึ้นว่าขนาดนี้
เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง นางปุญญวัจนาเปิดเผยว่าขณะนี้
เรื่องคดีความต่างจบลงหมดแล้ว โดยสารตัดสินให้คุมประพฤติคู่กรณีที่ทำร้ายลูกชาย
ทำให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมฮะทำความดีต่อสาธารณะ
แล้วทางครอบครัวเองตอนนี้ถามว่าติดใจไหมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
คือทางครอบครัวผู้ที่เสียหายเนี่ยฮะเขาบอกเขาไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ส่วนที่มีข่าวออกมาว่าได้รับเงินชดเชยเป็นจำนวนมากล่ะ เออ เออเขาบอกสิบล้านยี่สิบล้าน
นางก็ยืนยันว่านางไม่ได้ไม่ได้รับเงินชดเชยจำนวนมาก
เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องบอลกิจสนะแล้วก็แฟนสาวเนี่ย
เข้ามาดูแลพยายามติดต่อเข้ามาขอโทษก็คือแบบว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา
โอเคคดีมันก็มันก็ว่าตามคดีไปแต่สองคนนี้ทั้งอุ้มลักษณะทั้งบอลกฤษณะ
พยายามเข้ามาขอโทษเข้ามาชดใช้ซึ่งเขาดูแล้วเนี่ย
มันส่อเจตนาในทางที่ดีทางครอบครัวเองพร้อมจะให้อภัย
ล่าสุดทราบว่าข่าวทั้งคู่กำลังจะมีงานมงคลสมรสกัน
ทางครอบครัวผู้เสียหายเขาบอกเขาแสดงความยินดีด้วยนะ อืมอืม
นะฮะก็จบลงกันด้วยดีนะ โอเค
มาถึงเรื่องพิธีเสกสมรสกันดีกว่า นะคะ อะไรเหรอครับพี่เรื่องอะไรเหรอฮะ
เรื่องอะไรครับพี่ พี่เสกพี่เสกสมรส
ของเจ้าชายแฮรี่กับพระคุมั่นนะคะ
เราจะมาเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะ
ในการอภิเษกสมรสในครั้งนี้กันเลยทีเดียวนะคะ อืม
เชิญครับเชิญค่ะจะห้ามขัดใจนางนะคะ
เชิญครับ ก็เรียกได้ว่านับถอยหลังกันไปเลยทีเดียวนะคะ
อีกไม่อึดใจนะคะจะมีการเข้าสู่พิธีเสกสมรสนะคะ
ระหว่างเจ้าชายเฮนรี่กับพระคู่มั่นนะฮะ
เพราะคุณนั่นก็เป็นอย่างที่เรารู้เป็นนักแสดงสาวชาวอเมริกันนะคะ
โดยงานเสกสมรสนี่จะมีกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ
ซึ่งก็จะต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนแล้วก็
มีค่าใช้จ่ายสูงมากอย่างแน่นอนเช่นกันค่ะ
เราจะพาคุณทั้งหลายลองไปคำนวณกันดูดีกว่าไหม
นะคะว่าค่าใช้จ่ายของการพิธีเสกสมรสเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะคิดเป็นเงินปอนด์

ไปที่สถานที่นะคะกันดีกว่าสถานที่ฟรี

ในพระราชวังวินเซอร์นะคะ

แต่อย่าลืมนะคะมันมีค่าใช้จ่ายหนึ่ง
ชมค่ะค่าใช้จ่ายนะฮะเรื่องเต็นต์

ทำไม เอาทำไมด่าสัตว์ออกทีวีล่ะ

ไหนเป็นไฮโซทำไมด่าออกทีวีล่ะ
กูงงจังเลย แตกไง แอปแตก

ไม่เราเป็นศัตรูกันอยู่ แกเกี่ยว
แกไม่ชอบมัน อย่าด่ามัน

ไม่เคยมีใครเลวเท่าแกมาก่อนในชีวิตนี้

หัวเราะไง ปลาปลื้มใจ
วันนั้นเปิดมาโป๊ะพอดีเหรอ เออ

ชั่วแบบว่าอวยกันแบบว่า

แฮร์รี่ไงเจ้าชายแฮร์รี่ เจ้าชายแฮร์รี่อะไรอะ แฮร์รี่ทำไมแฮร์รี่อะไรแฮร์ที่แบบว่าผมไม่

ค่าใช้จ่ายเรื่องเต็นต์นะคะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาร่วมงาน

คิดแล้วก็เป็นเงินไทยน่าจะประมาณ

จัดขึ้นบนพื้นที่ที่เป็นสนามย่า
แล้วก็ถูกยกขึ้นมานะฝั่งหนึ่งเนี่ย

ซึ่งจะมีการจัดด้วยกระโจมแก้ว

หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
หมื่นแสนทุกอย่างเป็นแสนหมดสามแสน

ส่วนมื้ออาหารกลางวันปลาเข้าไป สองแสนแปดหมื่นหกพัน

นะฮะเค้กห้าหมื่นนะฮะ

ในงานถูกทำขึ้นมาโดยเชฟนะฮะ

เจ้าของร้านเบเกอรี่ชื่อดังในลอนดอนนะคะ
ที่มีชื่อว่าไวโอเล็ตเบเกอรี่

อีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ปอนด์
Cellar ก็คือเป็นที่เก็บนะ
ของในพระราชวังนั่นแหละจำนวน สองพันสามร้อย ขวด โดยประมาณ
แล้วก็เสิร์ฟตลอดวันเลยนะก็คาดว่าจะมีแชมเปญอีก พันเจ็ดร้อย ขวด
วายอีกหกร้อยห้าสิบขวดส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นวิสกี้
แล้วก็ส่วนผสมน้ำค็อกเทลอะไรอย่างนี้ต่างนานา
ตายเฉพาะค่าอาหารก็หลายสิบล้านแล้วเนอะ สามแสนปอนด์ก็คือล้านห้า ได้ไหม
แสนปอนด์สิบกว่าล้านสิ สิบห้า เกือบสิบห้าล้าน เอ้ยสิบ สิบห้าล้าน
ดอกไม้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์รูปภาพ นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์เครื่องเขียน สองหมื่น ปอนด์
ดนตรี สามแสน ปอนด์ ทรัมเป็ต เก้าหมื่น ปอนด์การตกแต่งรอบงานอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์โอ้โห
ส่วนแหวนมั่น หกพัน ปอนด์

เฮ้ยสามแสนใช่ไหม

ทำขึ้นจากทองหายากจากแคว้นแวว
ซึ่งเป็นทองยี่สิบสี่กรัฐนะฮะ

ตรงกลางก็เป็นเพชรจาก บอสน่านะฮะ

ด้านข้างก็เป็นเพชรของเจ้าหญิงแดนน่าพระอ

เสียแต่ค่าแหวนสามแสนก็ถือว่าแพง

ส่วนชุดเด็กที่นำขบวนนะคะก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ปอนด์
โดยเจ้าชายจอร์สแล้วก็เจ้าหญิงชาลอทเนี่ย
จะร่วมเป็นผู้ที่เดินนำขบวนในโบสถ์
แล้วก็เป็นผู้โปรยดอกไม้นะคะ
โดยคาดว่าชุดผู้ชายเนี่ยนะ
จะมีราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของเด็กนะ
ส่วนของเด็กผู้หญิงก็จะอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบปอนด์

ส่วนชุดเจ้าบ่าว แปดพัน ปอนด์

ในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการนะคะ
ก็เจ้าชายแฮรี่เนี่ยจึงสวมชุดเป็นเครื่องแบบของกองทัพอากาศอย่างเต็มยศ
ซึ่งอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเป็นทักซิโดภายหลังด้วย
ซึ่งแต่งหน้าทำผมก็หนึ่งหมื่นปอนด์
แพงเนอะ เท่าไหร่อะหนึ่งปอนด์
ประมาณเท่าไหร่ก็คูณเอาสิบห้าสิบคูณเข้าไปสี่แสนกว่า
ไปแต่งหน้าที่นู่นดีกว่าเนี่ย
ความบันเทิงอื่นเนี่ยนะคะ
ก็มีประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นห้าหมื่นห้าพันปอนด์
ในขณะที่ คือถามจริงนับเลขต้องนับเลขอย่างนี้เลยเหรอ?
เป็นคนตกเลขอะขอโทษด้วยนะจริงเหรอ?
เป็นคนแบบตก ถ้าเกิดหกตัวเนี่ยคือแสน
ถ้าห้าตัวเนี่ยก็คือหมื่น พูดอย่างนี้ก็ไม่
ตัวเนี่ยคือคือล้าน ตอนเรียนหนังสือนะ
พอถึงสอบคณิตศาสตร์นะเซ็นชื่อเสร็จแล้วส่งครูเลย
แต่ภาษาอังกฤษเต็มภาษา แล้วเวลานับเงินทำไมนับแม่นจังเลยอะ
นับเงินก็ไม่แม่นทอนก็ไม่ถูกจริงแล้วงงไปจริง
จริงอันนี้โง่มากเลยเรื่องตัวเลขแย่มาก
แล้วไปรับค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยที่ว่าไปเดินใส่สปิ้งเพชรนั่นน่ะ เยอะพอควร
ค่านิมูลหนึ่งแสนสองหมื่นปอนด์
คำถามคือใครจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาล
อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงตามธรรมเนียมดั้งเดิมเนี่ยนะคะ
ฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการแต่งงาน
ซึ่งนั่นก็แปลว่าหน้าที่ที่จะตกอยู่ที่เจ้าชายชอลส์นะคะ
พระราชบิดาของเจ้าชายแฮรี่นั่นเอง
และก็มีข่าวว่าเมแกนก็จะออกค่าใช้จ่ายในส่วนของชุดของนางเอง
แล้วก็เธอก็เป็นค่าฮันนิมูลไป

ช่วงหน้า มาจบดราม่าสักคิ้วหน่อย หลายร้อย สองร้อยบาทอะ
พี่หนุ่มเขาไม่กล้าออกจากบ้านเป็นสิบวันเลยนะ

โอ้โหพี่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวดู

ถึงเรื่องเมื่อวานนี้นะครับที่ได้มีการ ออนแอร์ไปนะฮะ

มันต้องค่อยๆนะฮะอันนี้ อันนี้คือตอนแรกเลย นี่ นะฮะคุณพระเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะแล้ว นูนด้วยลายนูน สูง
แบบนี้ที่ทำมานะครับ น่าสงสารมากเลย แล้วบ้า เขาไม่กล้าออกจากบ้านเลย
จากบ้าน ไม่กล้าออกไปทำงานเลย
ไม่จริงเนี่ยเอาคอนซีลเลอร์กลบก็หาย
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อวานได้มีการนำเสนอไป
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ข้างคิดว่าอาจารย์ท่านนั้นเป็นคนศักดิ์หรือเปล่า
ไม่ใช่นะอาจารย์ท่านนั้นก็ชื่ออาจารย์เลเขาเป็นผู้ที่แก้ไขให้
เอามาสิอาจารย์เลมา อืมนี่คนนี้คืออาจารย์เรนะฮะเสื้อสีเขียวด้วยนะครับสวยเชียว
เขาเป็นคนที่ช่วยเหลืออยู่นะฮะเพราะว่าทางคุณป้าท่านนี้ไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์เล
อาจารย์เรย์ก็เลยเห็นแล้วก็เลยพยายามที่จะช่วยสุดความสามารถ
แต่บอกว่าจริงแล้วไอ้ตัวรอยสักเนี่ยมันลึกเข้าไปถึงแก่นข้างในแล้ว
ต้องใช้เวลาหน่อยแต่บอกยืนยันว่ากลับมาสวยเหมือนเดิมแน่นอน
บอกขอเวลาให้ให้อาจารย์เลสักนิดหนึ่งนะฮะนี่อาจารย์เลนะครับ
คือก็บอกอย่างนี้นะฮะในช่วงแรกเนี่ยมีการแก้คิ้วนี่นะสิบชั่วโมงกว่านะ

ตอนนี้ต้องรอไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะสามารถลอกคิ้วแล้วกลับมาสวยเหมือนเดิมได้
แต่ว่าล่าสุดทางทีมงานของอาจารย์เลเนี่ยก็ได้มีการ พยายามเต็มที่แล้วนะครับในการช่วยเหลือนะฮะ
ทางรายการของเราก็ได้มีการโทรไปหาอาจารย์เลด้วยนะครับถามนะฮะอาจารย์เลแกก็บอกว่า
จึงเป็นการแก้ปัญหาปัญหาเรื่องคิ้วที่เรียกได้ว่าแก้ไขค่อนข้างจะยากมากนะฮะ
แต่ก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับซึ่งก็เรียกว่าอาจารย์เนเองก็พอใจกับสิ่งที่ออกมา
นะแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาอีกสักนิดนึง
หากแก้ไขเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะนำเอามาให้รายการดูอีกที
ขอให้อาจารย์เลมานั่งเลยได้ไหม อาจารย์เลมาในรายการเลยพร้อมกับป้าคนนี้
มานั่งในรายการ นะฮะแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ม้าเนี่ยเขียนคิ้วให้ใหม่
นะสงสารแก นางทำแล้ว คุยกับจาเลจาเลว่าเดี๋ยวต้องรอให้ ให้มันลอก
ให้มันลอกก่อนมันจะต้องลอกก่อนไงแล้วก็สักให้อีกที
เพราะว่าหมึกมันลึกมากลึกมากหมึกที่มันลึกแล้วแบบใช้หมึกอย่างดีด้วยนะ
ก็อย่างนี้สิพอมันลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
แล้วมานะแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนเป็นโครงคิ้ว
ดำเขาไม่ได้ใช้หมึกอย่างดีเขาใช้หมึกอย่างที่เขาใช้หมึกที่สักตัว
ไปเอาไอ้ที่เข็มศักดิ์เนี่ยเหมือนศักดิ์ตัวเนี่ยไปศักดิ์วันนี้ด้วยนะ

เอออย่างนั้นเลยเนี่ย

ถ้าแก้ไม่ได้ผมว่าต้องให้หมอถลกหนังออกแล้วล่ะ
ไม่ใช่ก็ถ้าสมมุติแก้ไม่ได้จริงก็คือต้องส่งไอ้พวกแบบมือโปรจริงอะ
อย่างคุณทำให้คุณนี่กี่มิติสามมิติสี่มิตินะ
หรือจะเอาแบบว่าจริงๆไอ้พวกนี้มันจะมีวิธีที่จริงเขาจะต้องใช้ เป็นกระเทยไง ทำไมเป็นผู้ชายสักคิ้วทำไม อ๋อ เหรอ innocent เหรอ
ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณอาจารย์เลขอบคุณอาจารย์เลด้วยนะฮะ จากกรณีกรณี
หนึ่งโลกออนไลน์มีการวิภาควิจารณ์กันอย่างหนัก

ยวกับคลิปเด็กชายดื่มเครื่อง
ดื่มแอลกอฮอล์จนหมดขวด หลังจากนั้นก็นอนหมดสภาพบนเปลฮะโดยมีเสียงเชียร์จากเพื่อนๆล่าสุดเนี่ย
เจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยได้ลงพื้นที่ไปตรวจคลิปดังกล่าวแล้ว

หรือเด็กชายเนี่ยคิดว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้พากันไปเที่ยวเล่นที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเนี่ยอายุสิบแปด
ซึ่งเป็นเพื่อนที่หมู่บ้านติดกัน
โดยไปกันทั้งหมดสี่คน
ซึ่งน้ำที่เห็นในขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอลนั้น
เขายืนยันว่าไม่ใช่เหล้า
เป็นการนำน้ำอัดลมน้ำเปล่า

จากนั้นก็ยกขวดขึ้นดื่ม

ซึ่งทำไปโดยรู้ความรู้เท่าไม่ถึงการ

ส่วนภาพที่นอนหมดสภาพบนเปรย์
ก็เป็นการจัดฉากถ่ายรูปกันเฉย
ตัวเองไม่ได้เมาหมดสติแต่อย่างใด

แต่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงตำหนิเป็นจำนวนมาก
แต่พอรู้ว่าเออทำผิดนะ

ทำให้ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขอะไรได้เลย
ยังมีการส่งต่อคลิปต่อไปเรื่อย
เรื่อยคือการมีการแชร์ต่อไปเรื่อยเนี่ยนะฮะซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย
เด็กน้องบอกยอมรับเลยว่านอนไม่หลับ ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะร้ายแรงขนาดนี้
และเผยแพร่ออกไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มากมายสักขนาดนี้
ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไป
ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสบายใจขึ้นจึงอยากจะเตือนสติทุกคนว่าก่อนจะทำอะไร
ก่อนจะโพสต์อะไรในโลกโซเชียลทุกวันนี้มันเร็วมากมันเร็วเหลือเกิน
ก็ขอให้คิดดีก่อนจะทำอะไรก็ให้ระมัดระวัง
ส่วนพวกตนเด็กๆอะนะ คืออายุมากสุดสิบแปดเด็กน้อยสิบสองบอกว่า ไม่กล้าทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว อืม

ก็โอเคอย่างทางด้านนักสังคมสงเคราะห์เขาบอกว่าหลังจากนำเรื่องนี้ดังกล่าวเนี่ย
ไปปรึกษานักกฎหมายว่าจะช่วยเด็กอย่างเงี้ยทำได้ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องนี้ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ ใช่ใช่
ใช่ก็เล่นอะไรแบบพิเลนแต่ว่าในวัยขนองเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
จริงในวัยของอย่างเราก็เคยนะอยู่ในวัยแบบนั้นอย่างพวกเธอก็เหมือนกัน
แต่เพราะเอิญว่าสมัยก่อนมันไม่มี คลิปอย่างนี้ ไง มันไม่มีโซเชียล
เข้าใจใช่ไหมเราก็ไม่เบาหรอกนะนั้นเวลาลูกเต้าเราทำอะไรเนี่ยก็อย่าไปว่ามัน

กู้ซากเรือ นางบอกว่าไงนะจะมากู้เรือเหรอ?

กู้ซากเรือจากกรณีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนะคะเรือข้ามฟากเซวอล
ซึ่งมีผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ ของ กรุงโซล
ซึ่งก็มีกำหนดเดินทางไปทัศนศึกษา
ยังเกาะเซวูเซจู
ซึ่งก็ได้เกิดอับปลางไปวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมดสามร้อยรายกันเลยทีเดียว
ก็สูญหายไปเป็นจำนวนหนึ่งนะนั้น
โดยเรือลำดังกล่าวนี้มีน้ำหนักทั้งหมดหกพันแปดร้อยตัน
แล้วก็จมอยู่ใต้ทะเลลึกนานกว่าสามปีแล้ว
จนเมื่อช่วงวันเที่ยงของวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
ตามเวลาท้องถิ่นบริษัทเซี่ยงไฮซาเวส
เขาก็มีเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย
แล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านการกรอบกู้เรือซากเรือที่จมของจีนนะ
ซึ่งก็ได้รับสัมประธานจากรัฐบาลเกาหลีใต้นี่แหละค่ะ
สามารถที่จะยกด้านหนึ่งของซากเรือ
ข้ามฟากเซวอลขึ้นจากใต้ทะเล
แล้วก็ให้ลอยขึ้นพ้นเหนือน้ำได้สำเร็จเลยค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะก็เร่งค้นหานะฮะ
ผู้สูญหายอีกห้ารายที่คาดว่า
ใช่บริเวณชั้นสี่
แล้วก็ห้องเครื่องยนต์ของเรือ
ในขณะที่การกู้ซากเรือข้ามฟากไซวอร์
ต้องใช้ทีมงานทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบคนเลย
แล้วก็ต้องใช้เรือท้องแบนขนาดยักษ์สองลำ
ผูกเข้ากับซากเรือก่อนที่จะลากจูงเข้าสู่ฝั่ง
ซึ่งในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ก็ประเมินว่า
น้ำหนักของเรือเนี่ยได้เพิ่มขึ้นไปมากกว่า แปดพัน แปดพัน ตัน
เนื่องจากจมอยู่ใต้ทะเลนานมาก
ก็จึงทำให้ตัวเรือเต็มไปด้วยดินตะกอนที่มันทับถมกัน
แต่ก็เก่งมากนะที่สามารถจะกู้ขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้
อันนี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมที่แบบน่าเศร้ามาก
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนทั้งหมดเลย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเคยจำได้ใช่ไหมฮะมีข่าวเกิดขึ้นนะฮะ
อยู่เรือก็แบบว่าพลิกคว่ำลงไปเลยทันที น่ากลัว

แล้วคุณไปมองก้นเขาหรือเปล่า
ฉันมองตั้งแต่ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวแล้ว
ดีมาก เดี๋ยวให้ดูรูปด้วย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับ
มา มาดูกำปั้นกันมั่ง เออกำปั้นบาซูนะ มาดูซิดูภาพกันเอาภาพมาดู
ภาพก่อนละกัน เป็นการเรียกน้ำลายเลยแหละ อันนี้คือภาพนิ่งๆเนาะ
อ่าต้องบอกว่าเขาอายุก็เยอะแล้วนะสี่สิบแต่ก็ไม่เยอะนะสี่สิบ
ก็เรียกว่าเยอะสี่สิบแล้วแต่รูปร่างยังแบบว่าเด็ดสละตีเลยนะ
ดูสิเก้งกวางน้ำลายไหลกันแบบแผลเลยเออนะ ไม่ทำไมถึงต้องไปถ่าย
โค้ดอัพตรงนั้นก็ด้วยงงอะ ก็เป็นกระปิ้งห้าร้อยล้านและกระปิ้งหลายๆ
เพราะว่ามันแพงมากเลยนะมันเป็นแบบว่ามรกฏมั้งใช่ป่ะ แล้วใครจะซื้อต่อวะ รู้สึกเขาเขาไม่ไม่
เขาไม่ขายเขาทำไว้ของส่วนตัว แล้วเสร็จแล้วชูชัยเอาไว้ใส่เองอะเหรอ ใช่ไม่ใช่ส่วนตัวเขาก็ทำ ไม่รู้ฉันไปรู้ได้ไงอะฉันไม่ได้ไป หมายถึงว่าเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรอะ นี่ผมมาเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านในคอมเมนต์น่ะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเดี๋ยวจะมาว่า
ผมนะแต่คอมเมนต์เขาบอกไงรู้ป่ะเนี่ยพอใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะเขาบอกคุณหญิงคุณนายเนี่ยเอามาเป็นเหมือนที่
ใจ ไอ้บ้า ไอ้บ้า ผมไม่ได้พูด

เขียนขึ้นมาเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นที่หายใจ
ถ้าเป็นณดงณเดชน์แล้วค่อยว่าไปอยากวะ
จริงแล้วเนี่ยเขาเคยทำมาแล้วเนี่ยนะอันนี้เนี่ยนานมาก

อันแรกก็คือประหลัดขิก

แล้วแต่ละอันนี้นะอย่างกระจับอันนี้นะปลาเข้าไปตั้งสิบห้าล้านเนี่ยแก

เป็นอย่างนี้ก่อนทาน

ก็ต้องเซฟอะเพราะว่าแต่งตัวอยู่ห้องเดียวกันนะ

มันจะเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนบ็อกเซอร์ไงเธอ ไม่ไม่ เออ
มันก็เหมือนกันมันเออใช่ ถ้าอย่างนี้คือแก้เดินเลยแล้วก็เดินถือไอ้นี่ควงไปไม่ดีกว่าเหรอ

มือนแบบกางเกงยืดสีเนื้อ อันนี้อันนี้เห็นไหมอันนี้ประหลัดขิก
ข้างหนึ่งก็เป็น อันนั้นไงแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นตะปิ้ง นั่นไง แล้วทำไป

พี่ม้าใส่ตัวนี้เหรอ

แล้วเธอจะให้ม้าใส่ประหลัดขิกทำไมล่ะอี อีบ้า ตบ ประหลัดขิกมันใส่ไม่ได้ เหรอ
ปากมันตบปากมาสิมันหาว่าม้าจะใส่ อ๋อนี่ใช่ไหมอันนี้

เห็นไหมล่ะ นี่ไง มีเคลื่อนไหวด้วย เออมีเคลื่อนไหวด้วยนางว่า นางบอกมีเคลื่อนไหวด้วย นางบอกให้เอาเคลื่อนไหว นางเรียกนางเคลื่อนไหว เพราะว่านี่มันเป็นแบบว่าอ๋อเคลื่อนไหวไม่มี
มีให้ดูไปแล้ว เออเปิดไปแล้วเมื่อกี้เปิดให้ดูไป เปิดเองนี่

เธอเปิดไม่สวย ฉันเปิดสวยกว่า อุ้ย คนละคลิปกันเหรอ คลิปเดียวกัน

ไหมคนชมว่าสวยไหม เออเออ เออ เออเออเออ
จี้มึงเก่งเก่งเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต้องดูตอนที่ตอนดูตอน
นี่ตอนที่นี่ตอนที่โพสต์อันนี้เห็นชัดเจน เออแต่ปิ้งไงเธอ

นั่นแหละ ก็รวมๆแล้วมีคนถาม อันนี้เขาโหไล่
หรือเขาอะไร คงไล่มั้งคน

อีกแล้วนะอีกแล้วนะทำไม มันเกาะแกะอย่าง

ตบปาก หิวหิว นั่นเลยค่ะ

โอ้ไม่ได้ถามเขาว่า
แล้วนางเอากลับทำเสร็จแล้วนางก็เอาไปเก็บเหรอ?

เป็นแบบว่าเหมือนกับเข้าพิพิธภัณฑ์ของเขา
ไว้สำหรับค้าขายไง ใช่ ไม่แต่นางเชื่อเรื่องศิวลึงไง
นางสวยมากเพราะประหลัดขิกเนี่ยเอาไว้สำหรับ

ที่อำภาวา แล้วก็ เออทำไม

แล้วเขาก็สนิทกับอาจารย์เป็นหนึ่งใช่ป่ะ

ไปแล้วตกใจเลยอาจารย์หนึ่งบอกว่าน่ากลัวมาก
คือสัมผัสได้เลยว่าไม่ดีเลย
คือหมายถึงว่าคงจะยากที่จะทำให้มันแบบ

คือเปิดก็ไม่มีใครเข้าเพราะเขาเก็บค่าเข้าแล้วมันไม่มีอะไรให้ดู

แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นโรงแรมที่แบบว่าน่าจะแบบว่า

ตอนนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้สวยมากนะ

พี่ผมบอกเลยมีทางหนึ่งตอนนี้พี่

ก็ใช่ไง ไม่แต่อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนยังไม่ไปของนาง

พักพักพักพัก เอาเอา นางยังมีเงิน นาง

จนกระทั่งแบบว่าสติเสียเนี่ยหายแล้ว

อีโก้แรงเพราะคิดว่าดังมากสวยมาก

เขาว่านางเอกตัวเองไม่ใช่นางเอกอย่าเพิ่งออกรับ
ที่สำคัญพวกคนตามติดคนแวดล้อมก็มีแต่หลับหูหลับตาอวยกันไปวัน

เลยทำให้ยิ่งตะเลิศไกลกู่ไม่กลับนางเอกซุปตา

ก็เลยกลางได้ใจเยอะขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทุก

นางเอกซุปตาเหวี่ยงครั้งใหญ่
เปิดศึกสงครามน้ำรายกับช่างแต่งหน้ารุ่นป้า
คงไม่มีป้ามนเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นเขาเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรเป็นนางแบบเธอพูดใหม่
จากงานนี้นะฉันขำมากเลยนะ
มีคนเขาจะติดต่อจะให้ไปเดินแบบได้ไหมครับเนี่ย เป็นไอ้นี่ผลิตภัณฑ์แพมเพิร์ส โธ่ โธ่ ขอร้องนะนายนายอายุน้อยกับฉันอีกจะบอกให้ฉันยังได้พรีเซนเตอร์นะ

อฟังไหมจะฟังไหม

ศึกสงครามน้ำลายกับช่างแต่งหน้ารุ่นป้าชื่อดัง
งานนี้มวยถูกคู่แม่ช่างแต่งหน้าเนี่ย
มวยถูกคู่จริงเพราะไม่มีใครยอมใคร
สาเหตุก็ไม่ได้มาจากอะไรมากมายไก่กอง
ก็แค่นางเอกซุปตาไม่พอใจที่แต่งหน้าให้นางไม่สวย
ช่างแต่งหน้ารุ่นป้ามีหรือจะยอม
เพราะเคยแต่งหน้าสวยเด้งให้กับนางเอกมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว
ไม่เคยมีอะไรปวดหัวแต่พอมาเจอนางเอกซุปตาคนนี้
โอ๊ยอย่าคิดว่าป้านางจะยอมง่ายนะ
งานเกือบสะดุดสุดท้ายต้องมีคนกลางมาเคลียร์
ดับไฟนะให้ใจเย็นขอให้ทำงานให้จบก่อน
งานจึงเดินต่อไปแต่พองานจบปุ๊บ

กำลังติดตามตอนต่อไปเขาบอกงานนี้ไม่จบง่าย

ก็นั่นน่ะสิก็งงเหมือนคนไปว่าเขาทำไมก็ไม่รู้นะครับ
ขยับตัวทำดีโอกาสไหนก็โดนคนจากนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ย

สุดก็เลยไปสร้างรอยยิ้มเล็กด้วยการโชว์โบกรถนะฮะ
ช่วยให้คุณยายแก่เนี่ยข้ามถนนนะฮะ

โดยมีแคปชั่นแอบประชดประชันเบา
ทำดีสร้างภาพทำดีสร้างภาพ
แล้วมีความสุขกว่าอยู่หลังคีย์บอร์ดนะ

มาแซะเกียนคีย์บอร์ดเขาว่างั้น นะครับ อะไรฮะ แต่พูดให้ฟังที่วันนั้นที่แบบว่าเสื้อห้อยไว้แล้วเขาสูบไม่สวยเนาะ ใช่ไหมที่แบบ ไม่สวยเลย
คอสตูมวันนั้นนางบอกว่าบางทีเสื้อห้อยไว้บางทีไม่สวย เวลาคุณชูชัย

ทุกปีเขาจะต้องมีของให้ไง

เออช่วยกันสิ แล้วนางไปเอาเงินที่ไหนมาจัดงานเธอ
ก็นี่ไงเป็นงานการกุศลก็ช่วยกันเนี่ยมีหลายคนมา
เพื่อนก็มาช่วยกัน ใช่ แต่เพชรก็หลายๆล้านอยู่นะ
อันนี้ก็เป็นเซตที่แบบว่ายังมีอยู่ทั้งหมดแหละ
คือก็ไม่ได้สร้างทำใหม่คือเหมือนกับว่า ชีวิตมันจะต้องเริ่มใหม่ถูกต้องไหม อะเดี๋ยวเราไปคุยกัน นี่ดีกว่าอะไรกันปั้นจันสาวแตกเหรอ จริงเหรอ อะโอเคเดี๋ยวขอมา เรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมายังไงพี่ม้า เดี๋ยว นี้มันแต่งตัวเก่ง ขึ้นนะ อีปั้นอะเออ สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโน
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

คุณพระ ปั้นจันทร์ ปรมะสาวแตกดัดขนตาทาปากแดงเด้งกว่าชะนีเขาว่ากันอย่างนั้น
ก็บอกแฟนเนี่ยใจสารรัวเลยเพราะอยู่ดีๆนะหมื่นเรืองปั้นจันปรมะเนี่ยนะฮะ

ถ้าอีปั้นจัดเป็นฉันก็ไปตีหม้อพรุ่งนี้ได้เลยอะเธอ

นี่ก็ฝนฟ้าตกอยู่แล้วนะ เขาบอกอย่างนี้
ช่างแต่งหน้าไปดัดให้
ด้วยความที่ขนตายาวถ้าไม่ดัดมันก็จะตกเหมือนอูด

นะฮะเวลาออกกล้องเนี่ยส่วนปากแดงก็ทาลิปทั่วไปนี่แหละ
ถ้าปากมันจะพูนหน่อยก็จะดูเป็นคนสุภาพดี
บางคนก็ถามว่าใช้ลิฟต์อะไรทำไมปากแดงทำไมหน้าหวานจัง
ไม่รู้ว่าผมชอบแต่งตัวแบบนี้เขาว่างั้นนะฮะ
แต่ปกติแล้วเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้แต่งอะไร
แค่เฉพาะเวลาออกงานเท่านั้นถามว่ามั่นใจหรือว่าเขินไหม
เวลาโดนคนทักผมเลยจุดคำ
เขาก็เลยบอกว่า เขาไม่ได้เขินมันมันเลยจุดคำว่าเขินไปแล้ว เนี่ยนะฮะ แดงขนาดนั้นเหรอไม่ใช่ละมั้ง
มันก็เริ่มแต่งตัวเยอะขึ้นมันก็เริ่มดังขึ้น
โอเคไงก็ดีออกจะตายจริง
เธอรู้ไหมว่าทางช่องหนึ่งเนี่ยนะเขาให้ฉันแบบไปอบรมนักแสดงนะ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะใหม่เนี่ยนะ
ในเรื่องของการทำให้บุคลิกภาพของตัวเองดีอยู่ตลอดเวลา
อย่างนี้ไม่ได้ความเป็นซุปเปอร์สตาร์
ความเป็นแบบมันดูไม่ดีเข้าใจคำนี้

แต่ณเดชน์เราเป็นคนที่หยิบอะไรมาใส่
ก็ดูดีหมดเนอะ

อะมีเรื่องดีมาฝากคุณผู้ชมกันเลยทีเดียวนะคะ

ตัวเล็กอย่างนี้นะลองดูของพี่ม้า

ที่หนุ่มเนี่ยอายุเท่าฉันเนี่ย

กับการสร้างแรงบันดาลใจ
ให้กับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของคุณ
และคนที่คุณรักในงาน
พบกับกูรูของการจัดงานแต่งงาน

พร้อมรับข้อเสนอแล้วก็ส่วนลดพิเศษภายในงาน

แม้วันเดียวกับที่แบบเจ้าชายแฮรี่แต่งงานเลย
ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบนะคะ

ตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม

สำหรับคนที่กำลังจะเตรียมพร้อมที่จะแต่งงานนะ
ก็จะได้มีรูทางดูกันเอาไว้เลยทีเดียวนะว่ายังไง

ต่อ สามหนึ่งหนึ่งห้าถึงเจ็ด ศูนย์สอง สองเก้าสอง สองเก้าเก้าเก้า ต่อ สามหนึ่งหนึ่งห้าถึงเจ็ด ค่ะ
มนเทียนนี่เมื่อก่อนเป็นบ้านที่ม้าหลังหนึ่งกันนะ ใช่

เนี่ยผมแม่นไหม

ฝนเตรียมมาแล้วฮะรับมือกับฝนกันด้วย

กลับมาเจอกันวันจันทร์ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ